กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
ลำตีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก่อนอื่นต้องอยากจะเรียนกับท่านสมาชิกรัฐสภา
ทั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ ท่าน และประชาชนที่อยู่ในประเทศทั้งหมด

ก่อนอื่นวันนี้รัฐบาลยังไม่ได้ทำงาน
รัฐบาลของท่านเศรษฐายังไม่ได้ทำงาน
และในการจะทำงานได้ก็คือหลังจากแถลงนโยบาย
นโยบายนี่ก็คือจะเป็นทิศทางที่จะให้เห็นว่า
ในสี่ปีข้างหน้า รัฐบาลนี้จะรับผิดชอบ
ต่อ การบริหารราชการแผ่นดินอย่างไร

ที่เพื่อนสมาชิก ได้อภิปราย มาทั้งหมด
ถ้าผมถ้าไม่ติดอะไรผมจะนั่งฟังอยู่ตลอด

ผมถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์
แต่ ถ้าไม่ขึ้นมาชี้แจง
อาจจะเป็นทำให้เกิดความเข้าใจคาดเคลื่อน
แล้วก็อาจจะยังไม่ได้เห็นทิศทาง
ในส่วนของกระทรวงยุติธรรม
ผมถือว่าเป็นครั้งที่สำคัญที่สุด
และอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน ที่สำคัญที่สุด
ของ ตั้งแต่มีรัฐบาลมา
เนื่องจากรัฐบาลนี้ ได้หยิบเอาเรื่อง
ฟื้นฟูหลักนิติธรรม ขึ้นมา
เพื่อจะเป็นจะประกาศให้สังคมรู้ว่าต่อไปนี้สังคมไทยจะนำหลักนิติธรรมมาใช้
หลักนิติธรรม ได้เกิดขึ้น ในรัฐธรรมนูญปี สองพัน
จะมีคำว่าหลักนิติธรรมเกิดขึ้น
แล้วก็รัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะมีหลักนิติธรรมเกิดขึ้น
ที่บอกว่ามาตราสามวรรคสอง รัฐสภา คณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระ หน่วยงานของรัฐ
จะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมาย และหลักนิติธรรม
เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประชาชน

หลักนิติธรรมในอดีต
ก็ไม่มีอยู่ในพจนานุกรม
แต่เมื่อหยิบมาใช้

ก็ไปมีหลักสูตรเรื่องหลักนิติธรรม

ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย

และเป็นหลักการที่จะมุ่งหมาย

ที่จะต้องผ่านตัวบทกฎหมาย
ไม่ใช้อำนาจตามอำเภอใจ

สอดคล้องกับเจตนารมณ์

อันนี้ คือบทบาท

เป็นการรับผิดชอบร่วมกัน

ก็คือเราจะต้อง
นำตัวชี้วัด

ถ้าเราจะนำมาใช้

เวิร์ดจัสติธโปรเจค

น่าจะเป็นสิ่งที่ท้าทาย

การจัดการเรื่องคอรัปชัน

ในส่วนบทบาทของรัฐมนตรียุติธรรม

ของผู้ที่กระทำผิดกฎหมาย

ตำรวจหรือผู้บังคับใช้กฎหมาย

มีตำรวจก็ยังมีโจรอยู่ แต่ถ้า

คอร์รัปชัน ซึ่งเป็นความท้าทาย นายกก็ได้พูดแล้ว
ประการที่สอง รัฐบาลต้องโปร่งใสนะ
เพราะอันดับพวกนี้เราเกิดวิกฤต
หลักนิติธรรมวันนี้เราวิกฤต นายกรัฐมนตรี
คณะลำตีจึงกล้าหาญเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูด
หลักที่สามคือเราต้องส่งเสริมสิทธิขั้นพื้นฐาน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงานที่ท่านสมาชิกได้พูด
ไม่ว่าเป็นเรื่องชุมชนที่ดินป่าไม้ หรือทรัพยากร
ที่ควรจะเป็นสิทธิ์พื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
การปกป้อง นักสิทธิมชน ที่ถูกทำร้าย
ต้องออกมาลุกต่อสู้ จนเราต้องมีพรบป้องกันการซ้อมทรมาน
การบังคับใช้กฎหมาย ทั้งกระบวนการยุติธรรม ทางอาญา
และกระบวนการยุติธรรมทางแพ่ง ท่านสมาชิกครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย เราได้วัดมาตรฐาน Rule of Law ของประเทศไทย
ในที่ผมบอกไว้ ส่วนใหญ่เราจะอยู่ที่ห้าสิบ
แต่ อยู่ในอันดับที่ แปดสิบ ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ของโลก
แต่สิ่งที่แย่มาก ก็คือ กระบวนการยุติธรรมทางอาญา
เราไปอยู่คะแนนเราได้ปกติเราได้ห้าสิบ
เราได้ สี่สิบสอง ที่แย่ที่สุดก็คือ
ข้อย่อยระบบยุติธรรมที่เราได้ ยี่สิบเจ็ด คะแนน
ไปอยู่ในอันดับที่ร้อยเจ็ด มันคืออะไรครับ
มันคือเรือนจำ เราเป็นที่ทรมาน
ก็ว่าได้ทั้งที่ข้าราชการเรือนจำ
เรียนอาทยาวิทยาเรียนทันทสถาน
ผมไปตรวจค้นเนี่ยมีเกือบห้าสิบคน
จบมหาวิทยาลัยเก่งๆ เป็นด็อกเตอร์ก็เยอะ
แต่เพราะอะไร นี่ก็คือเป็นเรื่องใหญ่
ที่เห็นได้ชัด คือผู้ถูกขัง
คดีระหว่างสอบสวน ที่ศาลยังไม่ตัดสิน
ห้าหมื่นกว่าคน ต้องไปขังรวม กับคดีเด็ดขาด
เรือนจำของประเทศไทย มีนักโทษเรียกว่าล้นคุก
อยู่อันดับห้าอันดับหกของโลก แต่อันดับหนึ่งคืออะไรไหม
เมริกา อันดับสองคือจีน อันดับสามบราซิล อันดับสี่อินเดีย

เป็นหลักพันล้านเป็นหลักหลายร้อยล้าน
ไทยอยู่อันดับหก ที่มีผู้ต้องขังมาก
และที่น่าเศร้าที่สุด อินโดนีเซียมีประชากร สองร้อยห้าสิบ ล้านคน
ยังมีนักโทษในเรือนจำน้อยกว่าเรือนจำไทย
ต้องเข้าไปดูว่าอย่างน้อยที่สุด อันนี้คือตัวชี้วัด ตัวชี้วัดของโลก

ท่านสมาชิกได้ถามเรื่องภาคใต้ ว่าทำไมในนโยบายเล่มนี้ไม่มีเรื่องภาคใต้
ไม่ใช่เพื่อนสมาชิกถาม มีการประชุมคณะรัฐมนตรีคณะพิเศษ
เมื่อวันที่แปด กันยา ผมก็ได้สอบถามในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่า
ใน นโยบายทั้ง สิบสี่ หน้าเนี่ย ทำไม ไม่มีเรื่อง สันติภาพ
ไม่มีเรื่องสันติสุข หรือไม่มีเรื่องภาคใต้
เขาบอกว่าเรามีอยู่แล้วแต่เราไม่ได้เอามาเขียน
เพราะความเป็นหลักนิติธรรมสูงสุด
ท่านสมาชิก บอกว่าต้องยกเลิกกฎอัยการศึก
ถ้าเราเอาหลักนิติธรรมมาจับเนี่ย มนุษย์ คนต้องเท่ากับคน
คนในพื้นที่นี้ คุณก็ต้องควรปฏิบัติเหมือนความเป็นคน
มันยังมีสิ่งมากมาย ที่เราต้องต้องเดินทาง ไปสู่หลักนิติธรรม
ซึ่ง ผมก็อยากจะให้กลับเรียนว่า แล้วในเรื่องของ การแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ผมเป็นผู้หนึ่งที่ได้หยิบเรื่องการพูดคุยเพื่อสันติภาพ
เมื่อวันที่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้นมา
ผมเข้าใจดี ว่าถ้าเราไม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วม
เราจะแก้ปัญหาไม่ได้

ก็ให้เอายุทธศาสตร์ชาติมา
และในยุทธศาสตร์ชาติ บอกว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คือภารกิจของรัฐบาลเนี้ย
ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คือ สี่ ปี
เหตุการณ์ภาคใต้ ต้องยุติ ต้องมีสันติสุข
ผมเองยังหวั่นใจ เพราะว่า รายงานของยุทธศาสตร์ชาติ ฉบับสุดท้ายที่มาเข้าสภา
ในเรื่องภาคใต้ ก็ยังบอกเป็นเรื่องที่น่ากังวลยังมีเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่รัฐ และประชาชนเกิดขึ้น
แต่ยุทธศาสตร์ชาติเดินทางมาหลายปี เหตุการณ์ก็ยังไม่สงบ
แต่มาผลักภาระ ให้รัฐบาลปัจจุบัน ที่จะเข้ามาบริหาร เหลืออีกสี่ปี

เหตุการณ์ภาคใต้ ต้องยุติ
ยุทธศาสตร์ชาติ มันเกิดแล้ว
รัฐมนูลก็บัญญัติว่า รัฐบาลมาแถลงนโยบายต้องยึดยุทธศาสตร์ชาติ
และในยุทธศาสตร์ชาติ ข้อนี้ ก็มีการพูดคุย เรื่องสันติสุข

พี่น้องที่เห็นต่างไม่ชอบคำนี้
เพราะว่ามันเหมือนสันติสุข
มันเหมือนปฏิบัติการตามสิทธิมนุษยชน
แต่ปิดล้อมวิสามันฆาตกรรม ให้เห็นมากมาย
ดังนั้นเมื่อคำสันติสุขเนี่ย มันแสลงใจพี่น้อง
ทุกพักก็ไปใช้คำว่าสันติภาพ

ทั้งสันติสุขและสันติภาพ แปลเหมือนกันหมด
นี่คืออยากจะกลับเรียนทุกท่านนะครับ
ว่าทำไมไม่มีคำนี้
แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้น ก็คือต้องเอาหลักนิติธรรม
ที่เป็นรัฐมนูลปี ห้าสิบ ก็ไม่มีใครกล้ามาใช้
รัฐมนูลปีหกศูนย์ ก็ไม่มีใครกล้ามาใช้
แต่รัฐบาลนี้หยิบเอามาใช้
แล้วเอามาใช้และเป็นเรื่องที่ท้าทาย

อีกเรื่องหนึ่งก็จะมีการพูด
ซึ่งจริงก็เป็นพูดเรื่องยาเสพติด
ของ กระทรวงยุติธรรม ท่านผู้มีเกียรติครับท่านสมาชิกครับ
วันนี้เราได้เปลี่ยนวิธีแก้ปัญหายาเสพติด โดยสมาชิก ทั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ คนไม่รู้
ก็คือเราเอาประมวล ยาเสพติดขึ้นมาใช้ เพราะประมวลเนี่ยเป็นเปลี่ยนวิธี
แก้ปัญหายาเสพติด ที่เกิดขึ้นมายาวนาน
เพราะจะไปทั้งการจัดการผู้เสพ การค้นหาผู้เสพ
การจัดการปราบปรามมีนโยบายและมีเอกภาพ
แต่ที่โชคร้ายคือประมวลเกิดมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จนวันนี้กฎหมายลูกที่ให้ออกใช้ยังไม่ออกมาใช้ให้ครบ
นี่ก็เป็นสิ่งท้าทาย แล้วทุกคนเชื่อมั่นว่า
ถ้าเราเอาประมวลยาเสพติดมาแก้ปัญหา
ปัญหายาเสพติด น่าจะอยู่ในระดับที่พอใจ
อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับครับ
หลายหลายอันมีคนชี้แจงแล้วผมจึงอยากทำความเข้าใจ
โดยเฉพาะเดี๋ยวพี่น้องประชาชนฟังแล้วว่าเอ๊ะ
รัฐบาลไม่สนใจเลือกภาคใต้ สนใจแล้วยกระดับ
เรื่องการพูดคุยก็ยังมีอยู่ครับครับขอบพระคุณมากครับ